ของพิธีกรรมโบราณก็ยังมีมาฝากกันนะคะ
เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวอีสาน
เขาเรียกกันว่าพิธีเรียกขวัญกลับบ้านค่ะ
บางคนอาจจะเคยเห็นแล้ว
เหมือนมีการเอาผ้ามาช้อนช้อนอะไร
ช้อนแล้วก็ปุ๊บมัดแล้วก็ส่งต่อส่งต่อ

ช้อนขวัญส่อนขวัญ

หรือว่าช้อนขวัญฮ้อนขวัญนะคะ
นะคะก็คือเป็นการเรียกขวัญ
ขวัญเอ้ยขวัญมากลับบ้านนะ

เกิดขึ้นที่ตำบลกุฎชุมอำเภอกุฎชุม

ผู้เสียขวัญเกิดประสบอุบัติเหตุทางรถเห็น

คือคนในครอบครัวก็จัดพิธีส่อนขวัญให้
เพราะว่าเอาจริงนะคนที่ประสบเหตุประสบบัติเหตุ

ก็เลยต้องมีการเรียกขวัญกลับมาดังเดิมนะคะ
เขาก็จะนำหมอส่อนขวัญไปที่จุดที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็สวดสวดเรียกขวัญแล้วก็เอาผ้าขาวม้าค่ะ
แกว่งเห็นไหมเหมือนเป็นช้อนเหมือนแกว่งเหมือนเก็บขวัญ

เสร็จแล้วก็ส่งต่อกันไปส่งต่อกันไปนะคะ
เพื่อที่จะเอาขวัญกลับไปคืนให้กับผู้ที่ประสบเหตุ
บางคนก็บอกเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบเหตุด้วยนะคะ
ขอให้หายไวด้วยนะคะ
หนึ่ง ยังไงขอบคุณด้วยนะคะ